อาเซียนกว่า สี่สิบ คนเลยครับ
คนที่เรียกมาคัดตัวก็ยังไม่รวมแกนหลัก
มิเกโรดิโก้ พูดถึงการเรียกมานะครับว่าทุกคนนั้นมีโอกาสเท่าเทียมกันในเวลา ห้าหก วันนะครับ
จะมีโอกาสให้ทุกคนได้ซ้อมแล้วก็แสดงฝีเท้าออกมา ก่อนที่จะตัดให้เหลือ สิบสี่ คน
ซึ่งสิบสี่คนเนี่ยมีหกคนที่อยู่ในแกนหลักไปแล้วนะครับ

แต่อยากให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสในการสัมผัสการฝึกซ้อมระดับทีมชาตินะครับ
ก็มีดาวรุ่งเข้ามารายงานตัวหลายคนนะครับ
ตัวหลักมาสามสิบเจ็ดคนขาดเพียงแค่สามคนนะครับที่มีชื่อแล้วไม่ได้เข้ามาในการรายงานตัว
ก็คือเจษฎากรขาวงามณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับ
ผู้เล่นจากบางกอกยูเนเต็ดรวมถึงชายเชษกึ่งกลาง
ผู้สาประตูจากอัสสัมชัญโคราช
เกลก็บอกนะครับว่าห้าวันหวังว่าทุกคนนั้นจะเค้นฟอร์มเก่ง
ชนะใจทีมงานในการตัดตัวครั้งนี้ได้
ซึ่งอย่างน้อยนะครับผู้เล่นที่เข้าไปในชุดสุดท้าย
จะมีโอกาสได้เก็บตัวกับหกนักเตะที่นำโดยมุมัติอุสมันบูซา
แล้วก็ปนัดกิติพานุวงศ์สองนักเตะชุดแชมป์อาเซียนเป็นแกนอยู่นะครับ
แล้วตัดเหลือสิบสี่คนก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นยี่สิบปี
ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับก็ติดตามกันได้นะครับว่า
เราจะมีโอกาสไหมนะครับที่จะไปเล่นในฟุตซอลชิงแชมป์โอลิมปิกของเยาวชนนะครับ